คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมันมีแยกนี้จริงนะอยู่ที่ระยองค่ะ
จักรยานคันนึงเขาก็กำลังปั่นมา

จักรยานกับกระบะพอชนกันอะคุณผู้ชมว่ารอดไหมดูค่ะ อุ้ยนี่จังหวะนี้ค่ะเห็นไหม พอจักรยานปั่นไปตรงนู้นแล้ว แต่เหมือนตัวเขายัง
บนถนนใช่ไหม เออ ทีแรกอะดิฉันมองนะ คือเข้าใจว่าตอนที่เนี่ยตอนที่เขาปั่นแล้วแบบปุ๊บที่ชนแล้วกิ้งกิ้งไปอะแล้วมีรถอีกคันนึงมาชนอะที่แรกคิดว่าตัวเขาอยู่ตรงนั้นอันนั้นคือจักรยานนะคุณผู้ชมแต่ตัวเขาอยู่ตรงกลางถนนถูกไหม แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งได้ด้วยอะค่ะโอ้โห เกิดขึ้นประมาณเกือบสองทุ่มครึ่งเนี่ยนะคะ เเออ ครับ มื่อวาน
คุณผู้ชมได้ดูเมื่อกี้คือมันเป็นไฟกระพริบแล้วล่ะรถกระบะขับมาถึงแล้วก็จะข้ามแยกเนี่ยชาวเมียนมาคนนี้เขาก็ปั่นปั่นปั่นจักรยานกำลังจะเลี้ยวข้ามแยก
มาชนกันตรงนี้พอดีอะค่ะกระบะคันแรกที่ชนน่ะนะ ร่างของคนขี่น่ะอยู่ที่พื้นถนนแล้วนะแต่จักรยานน่ะไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็โดนรถที่มาทางฝั่งซ้ายน่ะชนซ้ำมอเตอร์อะเนี่ยจักรยานนี่พังยับเลย จุดตรงนี้ตอนแรกพอดูกล้องวงจรปิดมองตามไม่ทัน ครับ
นึกว่าคนไปอยู่ตรงใต้ท้องรถแล้วก็โดนรถทับแล้ว
แต่พอมาเห็นการเคลื่อนไหวของคนที่อยู่กลางถนนอ๋อ
คนอยู่ตรงนี้อยู่กลางถนน

แล้วกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากเพราะแยกนี้ชื่อแยกอะไรนะเมื่อกี้
ยมบาลใช่ไหมก็เลยบอกเออแยกยมบาลมาเรียกชื่อเขาหรือเปล่า
และสุดท้ายคือโยมบาลยังไม่เอาชีวิตเขาไปใช่ไหม
ถามคนขับกระบะค่ะคนขับกระบะที่ชนกับจักรยานคันแรกเลยนะ
พุ่งมาใส่เลยเนี่ยวัยเบนเจอร์เพศพอดีเลยคุณ
นัทธวุฒิคำสิงนอกอายุยี่สิบห้าปีเขาบอกว่า
ผมน่ะขับรถมาปกติเลยพอมาถึงจุดตรงนี้มันเป็นไฟกระพริบ
แล้วมีเทรลเลอร์บรรทุกสินค้าวิ่งข้ามแยกเข้า
ก็เหมือนมองไม่เห็นตัวเขาจักรยานสุนออกไปแบบนี้
ก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุนะคะ